ส่วนคดีฆาตกรรมนะครับ
ฆ่าปาดคอลูกผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดลบบุรี
ท้ายที่สุดตำรวจก็ไปจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
เป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตนั่นแหละครับ
ซึ่งลงมือฆ่าปาดคอเพียงคนเดียว

ตัวเองหาเงินมาปลนเปลือให้กับสามีคนนี้มาโดยตลอด

และอีกสาเหตุหนึ่งบอกว่าสามีให้ตัวเองไปหายาบ้า
ให้ ห้าสิบถึงสองร้อย เมตรเอามาให้เสพ

ที่สุดด้วยความแค้นสองเหตุผลนี้
ฆ่าปาดคอสามีของตัวเองครับ
ส่วนตรงนี้ภาพที่เห็นนี้เป็นนาทีที่ผู้ต้องหา
กำลังกอดกับลูกสาวหน้าห้องขัง
ก่อนจะถูกนำตัวกลับเข้าห้องขังตามเดิมครับ
ผู้ต้องหาบรายนี้ก็คือนางอรุณทิพย์ทองช่วย
ซึ่งก่อเหตุใช้ของมีคมปาดคอสามี

อยู่หมู่แปดตำบลท่ามะนาวอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
ซึ่งเป็นลูกชายของนายสมหมายแสงคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณป่าละเมาะติดกับถนนคันคลองส่งน้ำ

เมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ

ก่อนที่ตำรวจจะตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
ขณะที่ผู้ต้องหาไปอาศัยอยู่กับบ้านญาติที่ภาคใต้ครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนางอรุณทิพย

ได้เป็นผู้ลงมือฆ่านายยุทธนาสามีจริง

เนื่องจากตัวเองได้หาเงินไปปนเปลือผู้ตายมาตลอด
แต่แล้วผู้ตายกลับคิดนอกใจไปมีผู้หญิงคนใหม่
ตัวเองก็เกิดความแค้นอยู่ในใจเสมอมานะครับ

ผู้ตายได้โทรศัพท์บังคับให้ตัวเอง
ไปหายาบ้ามาให้เสพ ห้าสิบถึงสองร้อย เมตร
โดยนัดพบที่เกิดเหตุ
แต่เนื่องจากตัวเองไม่มียาบ้าไปให้
ประกอบกับผู้ตายอยู่ในอาการมึนเมาสุรา
จึงเกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงนะครับ
แล้วก็ผู้ตายได้ลงมือตบตีทำร้ายร่างกาย

หญิงสาวคนนี้เลยได้ใช้มีดคัตเตอร์ที่พกติดตัวไป
ปาดคอสามีจนเสียชีวิตครับ
ด้านของนางสำเนียงแสงคุณแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่า
การที่ญาติเดินทางไปรวมตัวกันที่โรงพัก
เพื่ออยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรม
เนื่องจากไม่เชื่อตามคำให้การของผู้ต้องหา
ว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าลูกชายของตนเพียงลำพังครับ
เขาอยู่กินกันมาประมาณเกือบสองปีค่ะ

มีพฤติกรรมแบบมาแรกๆก็ไม่มีอะไร

เริ่มพูดจาไม่ค่อยลงรอยกันหน่อย
ก็บอกว่า มึงอย่านะไอ้หนึ่ง

เราก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นยังไง

แล้วก็ถามลูกชายว่าหนึ่งเขาเป็นยังไงมั่ง
ผู้หญิงคนนี้ ก็ไม่มีอะไรหรอกแม่อ่า

พอได้ปีหนึ่งเหมือนมันจะถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้น

แล้วก็เหตุผลที่แม่ผู้ตายเนี่ย
ไม่เชื่อว่าผู้หญิงคนนี้จะทำคนเดียวนะครับ
แม่ผู้ตายบอกว่าน่าจะมีคนร่วมลงมือก่อเหตุ

เนื่องจากก็ไปดูในที่เกิดเหตุแล้วนะ

และผู้ต้องหาเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
แต่ผู้ตายลูกชายตัวเองเป็นผู้ชายตัวใหญ่กว่า
ร่างกายก็แข็งแรงกว่านะครับ
จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะลงมือเพียงคนเดียว
เอาแรงมาจากไหนแม่ก็ถามแบบนี้
อยากเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เร่งขยายผล
ติดตามตัวคนร้ายผู้ก่อเหตุทุกคนมาลงโทษให้ได้
เชื่อว่าน่าจะมีเงื่อนงำอะไรมากกว่านี้นะครับ